เขามีการตั้งด่านตรวจทั่วไปของตำรวจนะคะ

ตรวจหาสิ่งที่ผิดกฎหมายตรวจเมาแล้วขับ

เป็นผู้ต้องหาในคดีค้างเก่า

เจ้าหน้าที่บอกให้จอดจอดไม่ยอมจอดค่ะ

และที่สำคัญไปเกิดอุบัติเหตุ
รถพลิกคว่ำลงร่องน้ำข้างทางนะคะ
แต่ว่าตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
สภาพนี่เป็นสภาพรถจักรยานยนต์ของคนตามก่อน

ตำรวจสองนายก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
แต่ว่าก็ยังไปช่วยรวบตัว
คนที่นั่งอยู่เมื่อกี้สวมเสื้อลายดอกนี้นะคะ

เป็นคนขับรถเก๋งที่พุ่งชนเสาไฟฟ้า
แล้วก็คว่ำลงน้ำไปอีกทีนึงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนน
คันกั้นน้ำเข็มสายบ้านแหลมหาดเจ้าสำราน
บริเวณหลักกิโลเมตรที่สามสิบเจ็ดในอำเภอบ้านแหลม

ซึ่งก่อนเกิดเหตุตำรวจเขาตั้งด่านตรวจจุดสกัด
อยู่ที่บริเวณถนนสายเพชรชบุรีบางจาน

แต่มีรถเก่งคันหนึ่งขับผ่านมา

ขับผ่านมาลักษณะก็มีท่าทีพิรุธนะคะ
ตำรวจก็เลยโบกจอดสักหน่อยนะ

กะว่าจะขอตรวจอะไรต่าง

เขาเร่งความเร็วพุ่งชนด่าน

ตำรวจสิบห้านายนี่หลบออกทางด้านซ้าย

จากนั้นรถคันนี้ก็ขับมุ่งหน้าไปที่อำเภอบ้านแหลมนะคะ
ตำรวจวิทยุสกัดจับค่ะ
ดาบตำรวจศาสิพงศ์ภูลสวัสดิ์ผู้บังคับหมู่
ป้องกันปราบรามสพเมืองเพชรชบุรี

ได้ขี่รถจักรยานยนต์ติดตามไป
จนผู้ต้องหาเร่งเครื่องหลบหนี
แต่ว่าสุดท้ายไปประสบอุบัติเหตุ

ลงร่องน้ำข้างทางด้านซ้ายอีกทีหนึ่งนะคะ
ตำรวจที่ติดตามไปนี่เบรกกระทันหัน

ส่วนนายสมพงศ์พอจับตัวได้แบบนี้
เขาก็บอกว่าตัวเองมีคดีค้างเก่าอยู่หลายคดี

กลัวจะถูกเรียกจับแล้วก็จะถูกดำเนินคดีอย่างอื่นอีกนะคะ
ก็เลยตัดสินใจขับรถฝ่าด่านหลบหนี

ตำรวจแจ้งข้อหาหลบหนีการจับกลุ่มเพิ่มเติมไปอีก
ก่อนควบคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายค่ะ
ก็เจ็บกันไปทั้งคนที่หนีแล้วก็ตำรวจเมื่อสักครู่นี้นะครับ